ดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะบอกแล้วเดี๋ยวจะตกใจ
นายกท้าดวนกำนันเลยค่ะ อ่าโอ้โหช่วงนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของกำนันเนี่ย
นายกเทศมนตรีค่ะนายกเล็กบอกขอท้าดวลกันนาน
พูดคำเดียวเลยหรือมึงจะเอากับกูไหม
ลองดูคลิปค่ะ
ผมเพิ่งออกมาตรวจไงป้าผมบอกให้ป้าออกให้หมดนะ หลังจากที่ปิดไปแล้ว อ่าแล้วคุณจะไป
รู้ได้ไงอะมึงโทรบอกให้นายกใกล้ๆนี้ไม่

ก็ไม่คือธุรกิจก็ธุรกิจอะ
ใช่เออถ้าทำงานนี้นี่จะแค่ครอบครัวเรื่องนะ
โอ้โห ต่อหน้าประชาชีนะฮะท่านนายกครับกับ
ท่านกำนันครับ ใช่ค่ะใจเย็นๆกันหน่อยนะคะ
ปะทะคารมกันรุนแรงค่ะมีชาวบ้านถ่ายคลิปไว้ได้
คนไหนอะนายกคนไหนอะกำนันนี่คนที่เป็นกำนันก็คือ
เสื้อสีน้ำเงินที่ยืนหันหลังแบบนี้แหละค่ะเสื้อกั๊ก น้ำเงินนะคะ ค่ะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งที่ยืนอยู่อีกฝั่งนึงแต่ตัวกำนันท่านก็จะบังหน่อยนะ
ก็คือนายกเทศมนตรีท่านหนึ่งค่ะแล้วเนี่ยหวิดวางมวยกันเลยเกิดขึ้นตรงบริเวณไหน
หน่วยเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนอยู่ที่หมู่บ้านนะคะ
เป็นวันที่มีการจัดให้เลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนในหมู่บ้านบ้านบัวทอง
จัดเลือกตั้งที่ชมรมหมู่บ้านบัวทองแห่งนี้นะครับ
แต่ปรากฏว่าระหว่างที่เปิดให้เลือกตั้งเนี่ยนายกเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาเกิดอาการหัวเสียปะทะคารมกับกำนัน
เกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งป้ายหาเสียงของผู้สมัครรับเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชน
เนื่องจากไม่พอใจนะที่ทางด้านของกำนันเนี่ย
ปลดป้ายหาเสียงเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งที่เป็นฝ่ายของท่านนายกเทศ
เออก็เลยมีปากเสียงกันนี่แหละฮะ
ไม่พอใจอย่างแรงขึ้นมึงขึ้นกู
ใช่ เพราะว่าทางฝั่งของท่านนายกเทศเนี่ยท่านบอกกูมานี่มาอำนวยความสะดวก
ใครมีปัญหากับกูทำไมไม่ยอมโทรมาบอกก่อน
ป้ายหาเสียงของทีมงานท่านนายกเอาไปติดที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง
กำนันก็ตอบไปเลยช็อตนั้นบอกไม่ใช่เรื่องที่กำนันต้องโทรบอก
ท่านนายกตอบกลับทันทีก็ถ้ากำนันโทรบอกทีมของนายกก็พร้อมจะเอาออก
กูไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วกูก็พร้อมชนกูไม่กลัวใครอยู่แล้ว
หรือมึงจะเอากับกู กำนันเนี่ย ประโยคเด็ดเลยนะ
ไอ้กำนันมึงจะเอากับกูหรือเปล่าโอ้โห แล้วกำนันตอบนะคะ
กำนันตอบว่าก็เอาดินั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นเกือบหวิดวางมวยค่ะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์
ต้องเข้ามาห้ามปรามแล้วก็แยกทั้งสองฝ่ายออกจากกันไปนะคะ
ส่วนชาวบ้านเองก็ถ่ายคลิปนี้ไว้ก็ได้แต่มองดูตาปริบๆแหละ

ก็ไม่คิดว่าผู้ใหญ่ของคนในชุมชนจะมีแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมฮะในเบื้องต้นคือคลิปนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะฮะ
ทำให้คนที่เห็นคลิปอย่างที่บอกโอ้โห
พฤติกรรมของทั้งนายกเทศของทั้งกำนันทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ
แล้วจะดูแลชุมชนด้วยความรุนแรงแบบนี้หรือเปล่า
แต่ แต่เรื่องนี้อาจจะต้องมีการตรวจสอบต่อนะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวก็ต้องรอทั้งสองฝ่ายออกมาชี้แจงให้เราได้รู้กันหน่อยนะคะ

นะครับแล้วดีกันหรือยังก็ไม่รู้เนี่ย
มีกาวใจหรือยังก็ไม่รู้นะฮะ